อยากรู้มากเมื่อวานนี้อยากจะนับญาติกับเขาเลยนะพี่แจ๊
คือคุณผู้ชมมันก็จะมีแบบว่าข่าวที่แบบคนถูกลอตเตอรี่มากมายค่ะ

ซึ่งชายหนุ่มหน้าตาดีคนนี้นะคะก็คือสามีของน้องแก้มกวินตาค่ะ
คุณหนุ่มนะคะรัชตะดิฉันรู้จักเพราะว่าฉันไปงานแต่งเขา
คิดว่าเธอจะบอกว่าคนนี้เป็นแฟนเธออีกครั้งหนึ่ง

จะดูว่าแก้มกวินตาจะส่งไลน์มาว่าพี่แจ๊คหน้าจอ
ว่าน่าจะโดนบล็อกนะคะ เขาเป็นอดีตนักฟุตบอล คือเขากับแก้มเนี่ยคบกันมาตั้งแต่หนองคายตั้งแต่แบบเมื่อก่อนเนี่ยแก้มกวินตาคุณผู้ชมเดี๋ยวมีภาพส

นางเพิ่งแต่งงานไปคือนางคบกันมายาวนานมาก
ทำธุรกิจนะคะดูร้านอาหารอยู่ที่หนองคายค่ะ
ปรากฏมีภาพโพสต์พร้อมกับลอตเตอรี่แล้วก็ทั้งเช็คอยู่เอ้านี่มันรางวัลที่หนึ่งนี่
แถมสี่ใบอีกต่างหาก ใช่ก็คือยี่สิบสี่ล้านนะคะ
แล้วที่สำคัญค่ะมีเพจจากน้องคายเข้ามาแสงความยินดีนู่นนี่มากมาย
แก้มก็โพสต์อีกญาติเยอะขึ้นมาทันที
หลายคนเข้าใจในช่วงประมาณนางโพสต์ประมาณหกโมงครึ่ง
หลังจากนั้นข่าวลามหลายพงหลายเพจลงนะคะ
คือเหมือนไฟลามทุ่งอะเร็วมาก ดิฉันรีบโทรเลยนะคะ
แก้มทั้งหนุ่มทั้งผู้จัดการไม่มีใครรับเลย
รุปคุณผู้ชม เขาหนีอยู่ไงญาติเยอะ
เรื่องก็มาขมวดกันตรงที่เราก็โทรถามขอเท่า
ก็คือนักข่าวที่หนองคาย นักผู้สื่อข่าวต่างจังหวัด
นะคะปรากฏว่าเขาบอกว่าจริงแล้วคือ
คุณหนุ่มรัชตะเนี่ยสามีแก้มเนี่ยบอกกับเพื่อนว่า
ทำเล่นแซวกันเล่นนะคะ
ปรี๊ดแตกค่ะคุณแก้มกวินตราค่ะด้วยความที่นางเป็นแบบว่า มิสเวียงมิสเวียงตามฉายา
นางบอกให้สามีรีบโพสต์เลยค่ะนี่รีบโพสต์ขอโทษเลย

หลังจากนั้นนะคะเหตุการณ์ขี้คลายแก้มก็โทรมาค่ะ
แล้วผู้จัดการน่ะโทรมาโห ด่าสามีให้ที่ฉันฟังแน่นมากเลยค่ะ
คืออันนั้นละไว้ในฐานที่เข้าใจอาจจะมีอารมณ์ขึ้นบ้างเพราะว่าทำให้เรื่องราววุ่นวายนิดนึง
สรุปข่าวนี้ไม่จริงนะคะไม่มีการถูกลอตเตอรี่ ยี่สิบสี่ ล้านที่หนองคายแต่อย่างใดนะคะ